ในคดีลักทรัพย์พระเครื่องมูลค่าล้านบาท
เขาบอกว่าเขาถูกจับนะคะแล้วก็ถูก ขังคุก อยู่สาม วัน เขาเรียกอะไรนะ ผู้กล่าวหาเราใช่ไหม
ภรรยาต้องไปกู้เงินเจ็ดหมื่น บาทเพื่อมาประ กันตัวแล้วก็แล้วก็ อธิบายตาม
แล้วผู้เสียหายเองก็ยืนยันกับตำรวจว่าพ่อค้าส้มตำคนนี้
ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ แต่ตำรวจไม่เชื่อ อ้าว
นี่คือหิ้งพระนะคะที่บอกว่าพระถูกขโมยอะ
ผู้เสียหายบอกว่าไม่ใช่คนนี้
แต่ตำรวจบอกว่าเซ็นไปเถอะคนนี้แหละ

แล้วต้องไปหาเงินมาประกันตัวด้วยคุณคิง
นายเกรียงไกรโภคทวีอายุสามสิบหกเป็นพ่อค้าขายส้มตำนะคะ
มากับครอบครัวมาร้องเพจสายใหม่ต้องรอดมาขอความช่วยเหลือ
ว่าอยู่ดีตกเป็นแพ้คดีรักทรัพย์พระเครื่องล้านกว่าบาท
ตัวเองไม่ได้ทำถูกจับขังคุกสามวันต้องหาเงินมาประกันตัว
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยบอกว่า
ได้คุยกับเจ้าของบ้านที่แจ้งความนะคะ
เจ้าของบ้านก็ยืนยันว่าตอนที่ตำรวจเอารูปพ่อค้าส้มตำให้ดู
เจ้าของบ้านก็ยืนยันกับตำรวจแล้วว่าพ่อค้าส้มตำคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ
แต่ตำรวจไม่เชื่อบังคับให้ชี้ตัวบอกว่าพ่อค้าคนนี้แหละชี้ตัวคนนี้ไปแหละ
คือตอนนั้นเหมือนกับว่าก็ต้องหาว่าใครต้องรับผิดชอบ
ทีนี้ก็เลยประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานไปกระทรวงยุติธรรมนะคะ
เพราะพ่อค้าส้มตำคนนี้เป็นผู้เสียหายนะอยู่ดีต้องไปอยู่ในคุกทั้งที่ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ
เราส่งคุณตินะคะนักข่าวของเรากิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขตามเรื่องนี้ให้ไปคุยกับพ่อค้าส้มตำคนนี้เลย
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยขายส้มตำอยู่ซอยสวนผักยี่สิบเก้าตรงนี้เลยที่ขายส้มตำ
มิถุนายนปีนี้แหละค่ะตำรวจนครบาลเจ็ดมาหาแล้วก็บอกว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะ
คดีร่วมกันลักทรัพย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสาม พ่อค้าส้มตำคนนี้ก็เลยบอกไม่ใช่ผม
สุดท้ายถูกควบคุมตัวไปกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดแล้วให้เซ็นเอกสารว่าเป็นผู้ต้องหา
เขาบอกเนี่ยเขารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจะไปลักทรัพย์ได้ยังไง
มีภาพถ่ายเป็นหลักฐานยืนยันใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะสิแต่ไปไปมากลายเป็นว่าต้องเซ็นเอกสารตกเป็นผู้ต้องหาเฉยเลย
แล้วก็ต้องไปสู้คดีในชั้นศาล
แล้วก็มีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพบังขุนนลสอบปากคำ
ก็ยืนยันอีกทีว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ
แต่ตำรวจไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อถูกจับเข้าห้องขังสามวันอะ
ภรรยาต้องไปกู้เงินมานะคะเจ็ดหมื่นบาท
เพื่อมาทำเรื่องขอประกันตัว
ตุลาคมเพิ่งได้เจอกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็ยืนยันกับตำรวจว่า
ไม่ใช่นะ คนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุนะ
แต่เอ้าตำรวจก็ยังไม่เชื่อค่ะ

อยากจะให้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดช่วยหน่อยค่ะ โหลำบากบ้างครับร้านก็ไม่ได้เปิดครับ
ก็วิ่งเต้นเรื่องนี้ครับน่าจะเป็นแพ้ครับแต่ผม มีพยานหลักฐานในผมหมดครับ คือผมตอนช่วงเวลานั้นผม รักษาตัวที่ศิริราชครับ ครับ ถ้ามันไม่ลงตัวครับ คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับผู้เสียหายที่ถูกลักทรัพย์ด้วยค่ะ

ว่าเธอไม่ได้ชี้ตัวคุณเกรียงไกรพ่อค้าส้มตำว่าเป็นคนร้ายเลยนะ ครับ

ขู่เธอให้เซ็นเอกสาร

แล้วผ่านไปสองปีคดีไม่คืบหน้า

คดีนี้เลยถูกโอนมาที่ร้อยเวรอีกคนให้ดูแล
จนจับคนร้ายได้คนหนึ่งชื่อว่าในหนึ่ง
เป็นคนรู้จักเคยให้มาซ่อมประตูห้องน้ำที่บ้าน
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุยังจับไม่ได้
เธอเองก็บอกว่าเธอก็งงเหมือนกันนะ
ถูกแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ
ถูกเรียกค่าเสียหายสามแสนบาท
ร็จน่ะ ให้การไม่เสร็จห้ามกลับบ้านเขาข่มขู่ฉันอย่างนี้ด้วยนะแล้ววันนี้ระหว่างที่เขาพิมพ์อะไรเสร็จใช่ไหมคะฉันยังไม่ทันอ่านไม่จบเลยค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องอ่านมากรีบๆเซ็น หิวข้าวแล้วเขาพูดอย่างนี้แล้วฉันก็นึกว่าเขาพิมพ์คำว่าไม่ยืนยันแล้วอะค่ะ แล้วปรากฏว่าตอนหลังไปพิมพ์ยืนยันกลายเป็นว่าฉันเสียหายเลยเอารูปตะมาฉันบอกว่าเอ๊ะคนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนที่หนึ่งมันพาเข้าบ้านนะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้คนนี้ชื่อตะเขาเป็นคนพูดเอง

ตำรวจต้องชี้แจงแล้วล่ะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงเหรอคะ
เราสอบถามไปทางผู้กำกับการบางขุนนลนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิชิตกอบกิจงาน

ท่านก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็เลยยังไม่มีคำชี้แจงจากทางตำรวจมานะคะ